สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พระหัสสบดีที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้ากรณีรุ่นพี่ชั้นมสองนะครับ
ที่รุมกันแกล้งแล้วก็รังแก่เด็กนักเรียนหญิงรุ่นน้อง
ที่อยู่ชั้นปสี่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพยาวนะครับ
ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หารือกันแล้วนะครับ
ผลสรุปออกมาเป็นอย่างไร จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านได้มีการเรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน
รวมไปถึงผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองฝ่าย
ร่วมกันเจรจากลายเกลี่ยกรณีคลิปเด็กมสองรุมทำร้ายเด็กปสี่
พิการทางสติปัญญาและสมาธิสั้น
หลังหลอกให้เข้าไปในห้องเรียนจะถักเปียให้
บรรยากาศการเจรจากลายเกลี่ยเป็นไปอย่างเคร่งเครียด
เจ้าหน้าที่นำตัวเด็กรุ่นพี่ที่ก่อเหตุไปขอโทษ
และขอขมาผู้ปกครองของนักเรียนรุ่นน้อง
จึงทำให้บรรยากาศในการเจรจานั้นเริ่มผ่อนคลายลง
ในที่สุดผู้ปกครองของนักเรียนรุ่นน้องที่ถูกทำร้าย
ยืนยันข้อสรุปในเบื้องต้นสองข้อ
คือลงบันทึกประจำวันเหตุรุ่นพี่แปดคนทำร้ายร่างกาย
เพื่อให้ทั้งหมดรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หากรุ่นน้องได้รับบาดเจ็บในอนาคต
และลงบันทึกประจำวันกับรุ่นพี่สี่คน
ที่ทำร้ายร่างกายน้องเพื่อประเมินความประพฤติในรอบหนึ่งปี
เป็นหลักประกันว่าน้องจะไม่โดนทำร้ายอีก
หากมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำ
ก็จะแจ้งความจับรุ่นพี่ได้ทันที
ขณะที่เรื่องของค่าเสียหายหรือค่าทำขวัญนั้น
ทางผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายระบุว่า
บาดแผลทางด้านร่างกายและจิตใจ
ไม่สามารถที่จะประเมินเป็นค่าความเสียหายได้
จึงไม่ทราบว่าควรจะเรียกค่าเสียหายอย่างไร โดยแม่เด็กบอกเพียงว่าเมื่อวันอาทิตย์
เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเห็นลูกสาวมีอาการเสื่องซึมบ่นปวดหัวและเจ็บหน้าอก
แต่ไม่ได้ติดใจคิดว่าเดี๋ยวคงหาย
แต่ต่อมาได้เห็นคลิปที่ลูกถูกกระชากผม
และถูกกระทืบจากรุ่นพี่ถึงแปดคน

และได้นำไปโพสต์ลงโซเชียล

เขาก็เคลียร์กับผู้ปกครองกับพอ.

เราไม่ได้เซ็นตกลง
อะไรกับเขาอะ จากคลิปแรกที่

นะคะแต่ตอนเห็นคลิปที่สองที่โดนเหยียบหน้า

ค่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอะ
มันเจ็บข้างใน

ผู้ปกครองของนักเรียนรุ่นพี่ที่ทำร้ายร่างกายเด็กหญิงชั้นป สี่ อ้างว่า
เด็กหญิงชั้นป สี่ คนนี้มักจะด่าทอชื่อพ่อแม่ของรุ่นพี่อยู่เสมอ
วันนั้นชวนน้องไปเปียร์ผมจริงแต่ไม่ได้วางแผนเพื่อที่จะทำร้ายร่างกาย
หลังจากเกิดเหตุครอบครัวไม่สบายใจเป็นอย่างมาก
ยินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
ก็โดนญาติโดนโดนแบบการลงโทษแบบแรงไปเลยเนาะเขาจะได้จำอะค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาโดนไปเนี่ยจะเป็นบทเรียนของเขาในราคาแพงมากที่เขาทำลงไป อืมก็ขอโทษนะ ก็เด็กมันก็ รู้เท่าไม่ถึงการไง แต่เขาก็กราบขอโทษกันไปหมดแล้ว ด้านครูของโรงเรียนที่เกิดเหตุบอกว่าปกติโรงเรียนจะมีครูที่คอยดูแลเด็กหญิงคนดังกล่าว
และเด็กพิเศษโดยเฉพาะเนื่องจากต้องกินยาตลอดเวลา
ส่วนวันที่เกิดเหตุเป็นช่วงพักเที่ยงที่คณะครูต่างแยกย้ายไปทานข้าวที่โรงอาหาร
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุที่เป็นอาคารเรียนมากสมควรจึงทำให้เกิดเหตุดังกล่าว
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าเบื้องต้นทางจังหวัดได้นำตัวเด็กทั้งหมดไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือสภาพจิตใจของเด็กทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าอายุยังน้อยและขาดวุฒิภาวะจึงอยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นประสบการณ์สำคัญ
ที่นำไปถอดบทเรียนป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก
พร้อมขอความร่วมมือชาวโซเชียลให้หยุดแชร์คลิป
เพราะยิ่งแชร์เป็นวงกว้างก็ยิ่งเหมือนเป็นการซ้ำเติมเด็กทุกคน
เป็นเหมือนการตอกย้ำความทรงจำของเด็ก และอาจจะสร้างร่องรอยในความทรงจำของเด็กต่อไป